ก้าวไกลตอนนี้ก็มีประเด็นที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเมธ
ออกมาแฉบอกว่ามีสสระยองเขตสามของก้าวไกล
เป็นอดีตนักโทษเคยติดคุก ครับ
ซึ่งก็คือคุณนครชัยขุนนรงค์หรือคุณไอซ์
ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าขาดคุณสมบัติการเป็นสอสอ
ซึ่งเรื่องนี้ทางทีมกฎหมายก้าวไกลบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบ
แล้วก็ประเด็นนี้เขาบอกว่ามีคนยื่นร้องกับกรกตจังหวัดระยอง
ตั้งแต่ช่วงรับสมัครเลือกตั้งสอสอแล้ว
แต่ว่ามีหลักฐานเพียงเลขสำนวนคดีก็เลยส่งเรื่องตรวจสอบ
จนพบว่าสสคนนี้มีประวัติต้องคดีลักทรัพย์
ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงปี สองพัน
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวเราโทรไปสอบถามคุณณัฐวุฒิบัวประทุม
ซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมายของพักเก้าไกล
ก็บอกว่าตอนนี้ฝ่ายกฎหมายของพักกำลังตรวจสอบเรื่องนี้
ซึ่งถ้าพบว่าผิดจริงทางพรรคและสสท่านนี้ก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบค่ะ รัฐบาลนั้นเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของแกนนำกับที่เขามอบหมายที่จะไปคุย เท่าที่เราเคยตรวจสอบคุณสมบัติตอนแรกเนี่ยมันเหมือนไม่มีไม่
ขัดเรื่องคุณสมบัติของคนนี้นะครับ จากทะเบียนประวัติต่างๆ มันจะตกหล่นผิดพลาดหรือไม่เนี่ย อันนี้ขอขอนี่ก่อนขอรอเช็คก่อนนะครับ เอกสารเพิ่มเติมในทางคดีเนี่ยเรายังไม่เห็นนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นคดี
ที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
ในส่วนของข้อเท็จจริงเนี่ยหากมีการกระทำความผิดจริง
นั้นก็เป็นเรื่องที่ทั้งตัวผู้สมัครแล้วก็ทางพรรคเนี่ย

ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบ

และเรื่องนี้ล่าสุดเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
คุณนครชัยนะคะประกาศลาออกจากสสระยองเขตสามพรรคก้าวไกลแล้วค่ะ
แล้วก็โพสต์ข้อความนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นการตอบข้อสงสัยว่าเคยติดคุกหรือไม่
คุณนครชัยบอกว่าที่ทำให้เขาต้องติดคุก
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อ หก ตุลาคม ปี สองพันห้า
หรือ ยี่สิบสี่ ปีมาแล้วค่ะ ตอนนั้นเขาอายุ ยี่สิบ ปี
ก็กำลังนั่งสังสรรค์กับเพื่อนหลายคน
แล้วเขาเห็นนาฬิกาผู้หญิงวางอยู่บนโต๊ะในห้อง
ก็เลยถามว่าของใครก็ไม่มีใครตอบก็หยิบมาดูเล่น
จากนั้นไม่นานนะคะคุณนครชัยบอกว่าตำรวจบุกเข้ามา
แล้วจับตัวเขากับเพื่อนอีกคนนึง
ซึ่งรับสารภาพว่าเป็นคนขโมยนาฬิกาเรือนนี้มา
ประมาณ หนึ่งพัน บาทเป็นคนขโมยมา
ตำรวจก็ให้เซ็นเอกสารยอมรับสารภาพ
ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ให้การกับตำรวจไปแล้วว่า
คุณนครชัยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
สุดท้ายเนี่ยตนเองก็ต้องโทษจำคุกสามปี
และการรับสารภาพทำให้ได้ลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกหนึ่งปีหกเดือนค่ะ
นอกจากโพสต์เรื่องนี้แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคุณนครชัยก็โพสต์
ขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคนที่เลือกตนเองเข้ามาเป็นสอสอด้วย
และขอน้องรับคำวิจารณ์และกระบวนการทางกฎหมาย
ที่จะตามมาหลังจากนี้ทั้งหมด
ซึ่งเขาบอกว่าตัวเขาจะต่อสู้คดีอย่างถึงที่สุด
เพื่อยืนยันว่าไม่ได้จงใจสมัครสสทั้งที่รู้ว่าขาดคุณสมบัติค่ะแต่อย่างไรก็ตามเพื่อความสง่างามในการดำรงตำแหน่งสสคุณนครชัยบอกว่าขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งในสัปดาห์